การนี้ที่ขอนแก่นค่ะป้าหลานคู่นี้
ข้ามถนนจะไปทิ้งขยะมีรถเก๋งที่แซงมาพุ่งชน
คือป้าเนี่ยผลักหลานเลยนะเพื่อให้หลานพ้นรถไป
แล้วป้าโดนชนแบบบาดเจ็บหนักอะนะคะ
แต่ว่ารถน่ะสิคะขับหนีไปคือปิดไฟแล้วขับหนีไปเลย
แต่สุดท้ายตามไปจนเจอนะคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดเวลาตามกล้องเนี่ยประมาณสามทุ่มห้าสิบนาที
เห็นไหมคะรถสีดำก็พยายามจะแซง
ได้ยินเสียงเบรกเนอะแล้วเห็น คนล้มกลิ้ง ใช่ฮะ
มีคนไปช่วยเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านผัดไทยอินเตอร์
ถนนรอบบึงแก่นนครเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
แล้วรถคันที่ไปชนเขาเนี่ยขับหนีไปเลย
แต่หลังเกิดเหตุต้องขอบคุณพลเมืองดีนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามรถคันที่ก่อเหตุจนไปเจอ
จอดอยู่ริมถนนห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโล
พลเมืองดีไปคุยกับคนขับเพื่อให้ย้อนกลับไปดูคนเจ็บ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงค่ะ
ก็นี่แหละค่ะคนที่ใส่เสื้อมัดย้อมสีสีที่ยกมือไหว้อะค่ะ
พลเมืองดีก็พยายามจะบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แต่พี่ก็ต้องไปรับผิดชอบเนอะ นี่นะคะจุดที่เกิดเหตุค่ะ ใช่ฮะ
คนเจ็บคือป้าเจี๊ยบอายุสี่สิบห้าปีได้รับบาดเจ็บที่สะโพกซ้าย
ลุกไม่ไหวเลยนะคะนี่ค่ะ
ส่วนหลานก็คือเด็กชายวัยเจ็ดขวบเจ็บที่หัวเข่า
เพราะป้าเจี๊ยบแกผลักหลานออกไปไม่ให้โดนชนนะคะ

กู้ชีพโรงพยาบาลขอนแก่นช่วยปฐมพยาบาลนะคะ
เจ้าของร้านผัดไทยเป็นในจ้างของป้าเจี๊ยบ
ชื่อว่านางนิตยาบอกว่าป้าเจี๊ยบคนเจ็บเนี่ยเป็นแม่ครัวของร้าน
ก่อนเกิดเหตุกำลังเก็บร้านทำความสะอาดร้าน
เจี๊ยบกับหลานชายวัยเจ็ดขวบและลูกจ้างอีกคนเดินข้ามถนนไปทิ้งขยะ
เจี๊ยบกับหลานเดินข้ามไปแล้วไปหยุดอยู่กลางถนน
แล้วกำลังจะข้ามกลับมาที่ร้าน
ลูกจ้างอีกคนเดินตามหลังมาปรากฏว่ารถกระบะสีขาว

จังหวะที่ก้าวขาจะข้ามรถเก๋งสีดำแซงกระบะขึ้นมา
แล้วชนป้าเจี๊ยบกับหลานที่ยืนอยู่กลางถนน
เจี๊ยบเห็นรถพุ่งมาผลักหลานให้กระเด็นออกไป

รถคันที่ชนแทนที่จะจอด ลงมาดูครับ
เหมือนกับตั้งใจปิดไฟหน้ารถแล้วขับหนีไปเลย
จูงแขนหลาน แต่ไอ้คนนี้เดินตามหลัง รถคันขาวน่ะปิกอัพขาวน่ะ มาข้างหน้าเห็นคน
จะเดินข้ามถนนแล้ว แต่ว่าเพิ่นชะลอรถ แต่คันนี้นี่บ่ชะลอรถแซงขึ้นมาเลย ชนปัง อืม ชนแล้วเป็นจั่งใดต่อครับ ชนแล้วก็ ปิดไฟขับรถหนีเลย
แล้วก็ได้น้องๆข้างร้านน่ะขี่รถตาม
คนเจ็บเป็นลูกจ้างเราเฮ็ดหยังแหน่ครับ ก็

ค่ารายได้เขามือละหกร้อยนะ

เพื่อที่เขาสิได้ส่งเงินอุตส่าห์ว่าลูกกำผ้า

โอ้โหคือป้าเจี๊ยบคนเจ็บกำลังจะกลับบ้านช่วงสงกราน

ทีนี้คนขับเก่งนี่ยังไง
พลเมืองดีตามไปเจอแล้วเรียกตัวกลับ
ให้มารับผิดชอบคนเจ็บเนี่ยนี่ค่ะ
เสื้อมัดย้อมย้อนกลับมาที่เกิดเหตุ
สภาพรถเขาก็คือกระจกด้านหน้าฝั่งซ้ายแตกร้าว ยอมรับว่าดื่มมานั่นไง ดื่มมาสังสรรค์มา อ้าว
กำลังจะกลับบ้านมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นกระบะด้านหน้าชะลอรถตัวเอง
ก็เลยแซงขึ้นไปแล้วไปชนกับป้าหลานที่อยู่กลางถนน
เขาอ้างว่าชนแล้วตกใจ
ไม่ได้หนีนะ ขับไปจอดข้างทาง
จะกลับรถมาดูคนเจ็บ

ไม่ได้หนีไปตั้งหลักจอดข้างทางเดี๋ยวกลับรถมาดู
พลเมืองดีตามมาเจอซะก่อน
นี่ค่ะยืนยันว่าไม่หนีไม่หนี
รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คุณผู้ชมคะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแทน
ส่วนเรื่องคดีความเดี๋ยวรอให้ป้าเจี๊ยบอาการดีขึ้นก่อนนะคะ
ก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
เมาไม่ขับนะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังครับ